ปลายปีนี้วงการบันเทิงของเราจะมีคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอีกหลายคู่อีกหลายบ้านกันเลยนะคะ
เตรียมรอจ่อคิวจะเข้าห้องคลอดกันแล้วเหมือนกันนะฮะ
นี่ขึ้นมาเลยป้าป๋ามีหนวดแบบนี้ป๋าเวียสุกลวัฒน์ค่ะ
ตอนนี้แหมหนวดเฟิร์มซะละเกินไม่รู้ว่าเป็นการต้อนรับลูกสาวอยู่หรือเปล่า

อาจจะได้เห็นทายาทตัวน้อยของครอบครัวนี้กันแล้วนะคะ

ทั้งป๊าป๊าหมาม้าที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นกันเลยว่า
คู่นี้เขาพากันไปออกทริปต่างจังหวัดต่างประเทศตลอดตลอดนะฮะ
เรียกได้ว่าพลังเยอะแบบไม่ต้องแคร์เลยว่าจะท้องจะใหญ่แค่ไหนแล้วนะจ๊ะ

แล้วล่าสุดค่ะพี่เวียก็เตรียมตัวจะเป็นป๊าป๊าเต็มที่แล้วนะจ๊ะ
ซ้อมร้องเพลงกล่อมเบบีตัวน้อยด้วย
เดี๋ยวรอให้ชมความน่ารักของพ่อบ้านนี้กันหน่อยค่ะ
ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอ ไว้ ฉันยังคงไม่มั่นใจ อืมอันนี้เพลงฉันจะเป่าคาถานะเป่าไปเลยเป่ามนรอไป

พ่อพุทธแม่จุ๋ยค่ะกับน้องพีเจน้อย
นี่บ้านนี้ใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามาทุกทีแล้วนะ
ล่าสุดปล่อยแฟชั่นเซ็ตออกมาอุ้ยน่ารักมากคุณผู้ชมค่ะ
แม่จุ๋ยเนี่ยตั้งคันเข้าสู่เดือนที่เก้าแล้วนะ

ถ้าพร้อมจะออกมาลืมตาดูโลกเมื่อไหร่

เพราะว่าตอนนี้ทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยพร้อมมากแล้ว
และที่สำคัญคุณพ่อดูแลคุณแม่ดีมาก
เรียกว่าทุกกิจกรรมที่คุณแม่ชอบทำ
ทั้งเรื่องของการเข้าครัวการออกกำลังกาย

ก็มีคุณพ่อคอยดูแลอยู่ไม่ห่างเลย

อย่างครอบครัวของพี่เชนธนาไตรฉัด
คนดีคนเดิมคุ้นเคยของบันเทิงไทยรัฐเรา
ตอนนี้คุณเจมส์ภรรยาคนสวยเขา
ก็เตรียมตัวจะคลอดลูกแฝดสามนะ

ซึ่งพี่เชนเองเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่คุณพ่อสุดสตรองเลย
ทำงานเสร็จปุ๊บบึงรถไปดูแลภรรยาปั๊บ
รวมไปถึงคอยเอ็นเตอร์เทนลูกอีกสองคนด้วยค่ะ

เดี๋ยวเราจะได้เห็นชมหน้าแฝดจิ๋วทั้งสามคนแล้วล่ะค่ะ

เพราะว่าลูกคือห้าคนนะคะ
อีกนิดเดียวก็จะได้เห็นโฉมหน้าแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ